เรื่องราวของวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชุมชนเอาไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
คำว่าปอนเนี่ยแปลว่าพร จาก ฟ้าจากผู้เฒ่าผู้แก่อะไรประมาณนี้นะคะ ปอนแปลว่า พร
ที่นี่นะคะคุณเห็นไหมว่าเขายังคงมีการแต่งตัวแบบชาวไทยใหญ่พื้นเมืองกันอยู่นะคะ
เป็นภาพที่สวยงามแล้วก็ภาพที่น่าประทับใจมาก
บ้านเมืองของเขาเนี่ยนะบ้านเมืองปอนเนี่ยนะเขาจะมีการตัดเย็บเสื้อผ้าไทยใหญ่
เขาบอกว่าเป็นที่ที่ตัดเย็บเสื้อผ้าไทยใหญ่ที่สวยที่สุดในประเทศเลยนะคะ
นอกจากเสื้อผ้าที่เป็นเอกลักษณ์แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือการทำหมวก ครับ
การทำหมวกก็คือหมวกกุ๊บไตหรือว่าหมวกแบบไทยใหญ่นั่นเองนะคะ
หมวกแบบไทยใหญ่เนี่ยจะมีวิธีการสารด้วยตอกที่ทำจากไม้ไผ่อีกทีหนึ่ง ครับ
อันนี้ยังเป็นการทำชุดอยู่นะคุณนะเพราะว่าชุดเนี่ยมันใช้เวลาทำนานมากแต่ละตัว
เห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าเป็นชาวไทยใหญ่แน่นอน และที่พลาดไม่ได้เลยที่ต้องมาก็คือวัดค่ะ ครับ วัด
อีกหนึ่งที่ที่อยากไปเวลาเราไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนใช่ไหม
วัดวาอารามที่ยังคงมีความสวยงามอยู่มีสถาปัตยกรรมต่างที่
สวยมากแบบนี้นะคะมีอายุเก่าแก่เป็นร้อยปีเลยนะคะ
บอกเลยว่าทั้งหมดนี้เนี่ยคือเสน่ห์ของบ้านเมืองปอน

ถ้าอยากรู้จะเป็นยังไงติดตามกันเลยวันอาทิตย์นี้ สิบหก ธันวาคม
เวลาเที่ยงตรงในรายการ โอ้โหไทยแลนด์

โอ้โหรายการนี้ต้องบอกว่าภาพนี่มันสวยจริงๆ

คนก็สวยปะล่ำปะเหลือ
ค่ะ ต้องติดตาม ดูวันอาทิตย์ นี้นะคะ สวยปะลำปะเหลือสวย